ก็ต้องตามกันต่ออีกสักนิดนึงเพราะหลังจากที่แก๊งนางเอกสี่มอเขาออกมาเคลียร์กันครบทุกคนแล้วนะเมื่อวานนี้ถึงคิวของสาวเบลล่านางเอกดังที่ถูกชาวเน็ตโยงว่าเป็นบุคคลที่แก๊งนางเอกมอพูดถึงซึ่งเบลล่าเนี่ยเขาก็เคลียร์ดราม่านี้แบบตรงไปตรงมาแบบนี้เลยนะบอกว่าตัวเธอเองเนี่ยยอมรับว่าช่วงที่เกิดดราม่าค่อนข้างแปลกใจที่จู่ๆโดนโยงมาที่ตัวเองเฉยเลยพร้อมกับบอกว่า
ไม่เคยมีปัญหากับใครนะแล้วก็มองด้วยว่าทุกคนเนี่ยเป็นเพื่อนร่วมวงการเพราะเติบโตมาพร้อมพร้อมกันส่วนเหตุการณ์ที่เป็นประเด็นที่ชาวเน็ตไปขุดภาพเหตุการณ์ในอดีตมาวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นหวั่นไหวเบลบอกว่าขอไม่พูดถึงเรื่องนี้ก็แล้วกันเพราะไม่อยากให้หยิบมาเป็นประเด็นแล้วก็ไปกระทบกับคน
อีกพร้อมกับบอกด้วยนะคะว่าอยากให้เรื่องนี้จบลงบอกว่าอยากจะใช้หลักธรรมในการใช้ชีวิตในการถูกนินทา
ให้เป็นเรื่องที่ทุกคนต้องพบต้องเจอลองไปฟังดูค่ะ ก็ค่อนข้างจะประหลาดใจกับกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นพอสมควรนะ
เพราะว่าสำหรับตัวเบลนะตอนที่เราได้เจอกันตอนที่มีโอกาสเจอกันก็ก็คุยกันดีค่ะ
ไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วเบลก็ไม่ได้มีปัญหากับใครด้วยส่วนเรื่องของคอนเทนต์หรือว่าเรื่องที่เกิดขึ้นอะ
คือเบลไม่อยากจะต่อความให้มันเพิ่มขึ้นไปอีกหรือว่าไม่อยากจะพูดอะไรที่มัน
สำหรับเบลนะเบลรู้สึกว่าทุกคนคือเพื่อนร่วมวงการเดียวกัน
ถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้สนิทกันแต่ว่าเราโตมาในสายงานเดียวกันนะคะ
ก็มองเห็นกันมาตลอดฉะนั้นคือไม่ว่าเรื่องดราม่ามันจะเกิดขึ้นกับเบลหรือว่าจะเกิดขึ้นกับคนอื่นก็ตาม

เราอาจจะจำ detail ได้ไม่ได้ทั้ง

เบลเชื่อในหลักของโลกธรรมแปดอะ
มีลาบเสื่อมลาบมียศเสื่อมยศ

เสื่อมยศมีสันเสริญก็มีนิน
ทามีสุขก็มีทุกข์ได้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
เมาส์ถึงขนาดที่บอกว่าเบลล่าเนี่ยไม่มีเพื่อนในวงการซะแล้วหรือเปล่าเจอเมาส์แรงแบบนี้เบลล่าขอชี้แจงให้ฟังแบบชัดๆเลยค่ะ ด้วยการทำงานของเบลอะเวลาว่างของเบลมันน้อยมากๆเลย
ใช่ไหมคะฉะนั้นคือเวลาว่างเบลอะเบลเลือกที่จะใช้กับคนที่สนิทจริงๆอย่างเช่นอยู่กับคุณแม่อยู่กับครอบครัวอยู่กับคนที่สนิทหรือว่า
เพื่อนสนิทที่เรียนมาด้วยกันนอกนั้นเวลาของเบลก็คือนอนแล้วอะค่ะ
นั้นเวลาของเบลก็คือนอนแล้วอะค่ะแล้วก็
เบลก็ไม่ค่อยได้ออกไปสังสรรค์กับคนที่ไม่ได้สนิทด้วยอะไม่ได้สังสรรค์กับคนอื่นคนอื่นก็เลย อาจจะไม่ได้เห็นภาพภาพนั้น อุ้ยไม่ เพื่อนน้อยแต่มีคุณภาพดีกว่าเนาะ
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกมันเป็นเรื่องของเวลาของเบลนี่แหละ
งานของเบลที่มันไม่มีเวลาว่างสักเท่าไหร่อะค่ะ
เบลล่านี่ถือว่าเป็นนางเอกแนวหน้าของประเทศไทย
เขาก็ไม่ได้มีเวลาว่างมากขนาดนั้น
แล้วถ้าพูดถึงว่าเพื่อนในวงการด้วยกัน

มันก็อาจจะไม่มีเวลาได้มาปะกัน
แต่อย่างพวกเราไม่แน่เพราะว่าว่างงาน
อยู่ก็รู้สึกเจ็บยังไงก็ไม่รู้ เออนะคะ
พูดความจริงแต่รู้สึกโอ้ก็คือความจริงเนาะ
รู้สึกเจ็บอะไรอย่างนี้
คุณผู้ชมค่ะจบดราม่าไปแล้วนะคะ